ช่วงนี้จะพาไปดูหนุ่มนนทบุรีคนหนึ่งนะคะเขามีอาชีพก็คือรับจ้างเผาซากหมา
อันนี้คือเป็นหมาที่ตายแล้วนะคะก็รับมาจากเจ้าของบ้างรับมาจากคลินิกรักษาสัตว์บ้าง
เขาก็จะรวบรวมมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณสักสองครั้งแล้วก็ไปเผาในพื้นที่โล่งกว้าง
แต่ก็มีคนไปแจ้งความนะคะว่าเออมันมันคือเผาหมาแล้วบางทีมันอยู่ในบริเวณใกล้ๆบ้านบ้านเรือนของคนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เดือดร้อนรำคาญนะคะเนี่ยค่ะตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบสมาตรวจสอบป่ากระถิ่น
หลังห้างเซ็นทรัลพลาซ่ารัตนาธิเบศนะคะเพราะว่ามีคนแจ้งมาว่ามีคนกำลังเผาซากหมากว่าสิบตัว
แล้วก็คุณผู้ชมที่เขาเขียนนั่นแหละคือซากหมา นอกจากนี้ยังมีเห็นว่ามีอีกหกตัวที่เป็นซากนะคะกองอยู่ข้างๆ

นายประถมเล่าให้ฟังว่าบ้านเขาอยู่แถวบางใหญ่แต่เขาจะเอาซากหมามาเผาบริเวณนี้อาทิตย์ละสองครั้ง
โดยได้รับการว่าจ้างมาจากโรงพยาบาลและคลินิกรักษาสัตว์ในจังหวัดนนทบุรีหรือไม่ก็คนทั่วไปค่ะ
ก็จะได้ค่าจ้างเผาทำลายตัวละร้อยถึงสองร้อยบาททำแบบนี้มานานสองปีแล้ว
โดยจะนำซากหมาใส่กระสอบแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนหาที่ว่างเปล่าจุดไฟเผาแล้วก็ฝังนะคะ
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เข้าสอบปากคำและเตรียมแจ้งข้อหาอื่นๆต่อไปด้วยค่ะ